อาจารย์สุภาพคลี่ขจายก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้ต่อ
เรื่องแผนการฉีดวัคซีนกระจายวัคซีนให้กับคนไทยนะครับ
ก็ทีนี้การจองฉีดแล้วแล้วไม่ได้รับการฉีด
ตามวันที่ระบุไว้อาจจะต้องมีการเลื่อนอะไรต่างนานานะฮะ

พอเข็มสองมันไม่เป็นไปตามเวลาจะยังไงดีนะครับ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สับสนยังงงกันเยอะเลยครับเรื่องวัคซีน
ฉะนั้นฟังขีดเส้นใต้วันนี้แล้วเนี่ยน่าจะได้เห็นภาพชัดขึ้น
มันเกิดอยู่ดีไม่ใช่นักข่าวเขาทำเรื่องขึ้นมาเองนะครับ
เพราะว่ามีโรงพยาบาลบางแห่งเช่นโรงพยาบาลธรรมศาสตร์และก็ที่นั่นที่นี่
เขาก็บอกไปถึงประชาชน
ว่ามีความจำเป็นต้องเลื่อนนัดมา
เพราะได้รับการจัดสรรวัคซีนมาไม่ครบตามกำหนดที่ตกลงไว้
มันก็เลยกลายเป็นข่าวว่าเอ๊ะ วัคซีนมีไม่พอ
วัคซีนส่งมอบไม่ทันหรืออะไรยังไง
อันนี้ก็เป็นประเด็นเป็นประเด็นขึ้นมาอย่างนี้
ส่วนเรื่องที่ว่าผู้ที่ฉีดเข็มแรกแล้ว แล้วไม่ได้ฉีดเข็มสอง
ต้องเลื่อนออกไปจากสิบสองสัปดาห์เป็นสิบหกสัปดาห์ อันนี้ไม่ต้องห่วงแล้วล่ะครับ
เพราะว่าท่านประหลัดกระทรวง ท่านยืนยัน คุณหมอเกียรติภูมิวงรจิต
ท่านบอกว่าทิ้งระยะห่างออกไปสิบหกสัปดาห์เนี่ย
ระหว่างเข็มแรกกับเข็มสองเนี่ยมันจะยิ่งดีครับ
จะยิ่งเพิ่มภูมิต้านทานให้มากขึ้นด้วยซ้ำไป
ทีนี้พอมาถึงเที่ยงวันนี้
ความชัดเจนที่ว่านี่มันเป็นยังไง
เอาท่านดูหัวข่าวสองหัวข่าวนี้
วัคซีนในเดือนมิถุนายนคุมเข้มให้เร่งผลิตล็อตแรกออกมา
หัวข่าวที่สอง รัฐมนตรีสาธารณสุขอนุทินยันเจ็ดมิถุนามาแน่
รัฐมนตรียืนยันอย่างเดียวไม่พอฝ่ายบริษัท บริษัทของแอสตราเซเนกาเนี่ย
ฝ่ายบริษัทยันมิถุนายนส่งให้ไทย นี่เห็นไหมฮะว่ามีคำยืนยันมาชัดเจน
ฉะนั้นบทเรียนเรื่องของความสับสนเนี่ย
มันสอนให้รู้ว่า เวลารัฐบาลจะทำความเข้าใจกับประชาชนเนี่ย
รัฐบาลไม่ถนัดที่จะทำงานเชิงรุก แต่ถนัดที่จะทำงานแบบตั้งรับ

แล้วถึงค่อยด่าหน้ากันมาอธิบายแจกแจง แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อย
ฉะนั้นมาถึงเที่ยงวันนี้เอาเป็นว่า ของวัคซีน
ที่จะได้มาเรื่องแผนการฉีดวันนัดหมายการฉีด
ยังเป็นไปตามเดิมครับ เว้นแต่ว่าการนัดฉีดวัคซีนเข็มสองของเอสตราเซเนกาเท่านั้นแหละ
ที่จะอาจจะต้องเลื่อนออกไป
สองนะ ทีนี้มาถึงที่เป็นไฮไลท์วันนี้
ท่านผู้ชมที่เป็นคนกอทมมีทะเบียนบ้านอยู่ในกอทม
วันนี้ถือว่าท่านจะได้ฟังข่าวที่ชัดเจน
เพราะท่านผู้ว่าอัศวินประกาศเลย
กอทมเปิดตัวระบบจองวัคซีนเข็มแรกเจ็ดมิถุนายน

แล้วถามว่าระบบการจองของกอทมเป็นยังไง

เออ ฟังแล้วก็น่าจะสะดวก
น่าจะสะดวกกว่าที่จองกับหมอพร้อมอย่างเดียว
ทีนี้ที่จะต้องฟังช้า
โครงการที่ว่านี้สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพเท่านั้นนะครับ

อายุตั้งแต่สิบแปดถึงห้าสิบเก้าปี
แล้วไม่ได้เป็นเจ็ดโรคกลุ่มเสี่ยง

เฉพาะสิบแปด
เพราะว่าคนอายุหกสิบขึ้นไปกับเจ็ดโรคกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
ได้มีช่องทางลงทะเบียนผ่านเว็บหมอพร้อม

ลงทะเบียนของกอทมเนี่ยผ่านเว็บอะไร

ได้แก่กลุ่มที่เคยเข้าร่วมโครงการภาครัฐ

ให้แจ้งความประสงค์รับการฉีด

เข้าร่วมกับโครงการภาครัฐอยู่แล้วนะ
ท่านมีแอปเป๋าตังค์อยู่แล้วนี่

คือกลุ่มที่ไม่เคยเข้าร่วมกับโครงการภาครัฐใดมาก่อน

ให้ไปลงทะเบียนบนเว็บไซต์

กลุ่มที่สามขวามือสุด
ได้แก่กลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน

ท่านก็ให้คนในครอบครัวลูกหลาน

นี่เห็นไหมเขาแยกเป็นสามกลุ่ม

เขายังเปิดโอกาสให้ลงทะเบียนได้

ให้ไปลงทะเบียนในช่วง

ทั้งหมดเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้

ทีนี้พอลงทะเบียนได้แล้ว
วันนัดหมายการฉีด

ยังมีข่าวดีมาอีก

เจ้านี้เขาผลึกกำลังเข้ามาเป็น

มีตั้งสี่ร้อยห้าสิบคู่สาย
ระหว่างเวลาแปดถึงยี่สิบนาฬิกาทุกวัน

ดูตามรูปการตามนี้
เออคราวนี้กอทมได้แต้มขึ้นมาเยอะเลยครับ

เพราะว่าหัวจิตหัวใจของคนที่เขารอฉีดวัคซีนตอนนี้
สิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือความสะดวกครับ
สะดวกมากเท่าไหร่ยิ่งดี
เขาไม่อยากเวียนหัวไปเจอความยุ่งยากสารพัดสารพันธุ์
เขาไม่อยากเจอความสับสน
ไม่อยากเจอการเปลี่ยนกลับไปกลับมา
อะไรที่ทำให้สะดวกและง่ายเนี่ย

ฉะนั้นคนที่จะคิดค้นคว้าโปรแกรมอะไรต่างเนี่ย
เขาแข่งกันตรงนี้แหละทุกวันนี้
แข่งกันตรงความง่าย
ใครคิดระบบที่ทำให้ง่ายกว่าสะดวกกว่า
แล้วนำมาใช้กับธุรกิจคนนั้นชนะครับ

การโอนเงินผ่านมือถือเนี่ยทุกธนาคารทำเหมือนกันหมด
แต่ว่าธนาคารที่คนไปโหลดแอปและฝากเงินไปโหลดแอปมากที่สุด
คือธนาคารที่โอนง่ายที่สุด
เป็นแอปที่ทำให้โอนง่าย
ถ้าธนาคารไหนเข้าไปในแอปแล้วยุ่งยากกว่าจะโอนได้
สับสนคนไม่นิยม
คนนิยมที่ง่ายที่สุด
ฉะนั้นวกกลับมาที่ผู้ว่าอัศวิน
เมื่อท่านแถลงเรื่องการลงทะเบียน
ดูเหมือนว่าจะมีความชัดเจนง่าย
ก็คอยดูกันอีกทีหนึ่งว่า
โครงการและนโยบายที่ดีแบบนี้เนี่ย
พอถึงเวลาปฏิบัติจริง

บางทีแถลงสดิบดี
แต่ปฏิบัติจริง

แยกกลุ่มคนให้ชัดเจน
ส่วนเรื่องสถานที่ฉีดเนี่ย
ผมว่าณวันนี้ไม่ห่วงแล้วล่ะครับ
เพราะว่ามีองค์กรภาคเอกชน
ที่เขาเป็นบริษัทห้างร้าน

มันจะเวียนหัวกันลงกันเรื่องการจองนี่แหละ

แยกกลุ่มออกมาให้ชัดเจน

ตามที่ได้อธิบายไปเมื่อกี้
ก็จะทำให้เกิดความสับสนน้อยลง

ต้องขอบคุณแทนคนกอทมครับ
ทำให้อะไรให้มันง่าย

นั่นแหละคือสิ่งที่คนต้องการครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ในสิ่งที่ประชาชนต้องรับทราบรับรู้นะครับทีนี้เราไป